ก่อนเจอร่างของคุณแตงโมนะฮะมันมีเรื่องเหลือเชื่อ
อย่างที่ทราบดีว่าจุดที่เจอเนี่ยไม่ใช่ไม่หานะ

ดำน้ำลงไปก็ดีหาบนผิวน้ำก็ดีก็ไม่เจอ

มีผู้ชายคนหนึ่งเอาถุงที่มีทั้งดอกไม้ผลไม้แล้วจดหมายฉบับหนึ่ง
แขวนไว้ที่โป๊ะตอนแรกไม่มีคนสนใจ
แต่มีพี่กู้ภัยคนหนึ่งบังเอิญไปเจอแล้วเอาออกมาดู
เฮ้ยเขาเขียนเอาไว้ลองทำมันไม่น่าเสียหายอะไร
ก็เลยลองทำพิธีตามที่กระดาษแผ่นนี้ได้ระบุเอาไว้
ให้ผู้หญิงมาทำพิธี เหลือเชื่อมาก
พอทำปุ๊บร่างของคุณโมลอยขึ้นมาเลย
อันนี้มันก็ยังพิสูจน์ไม่ได้อันนี้ฮะถุงนี้
เฮ้ยมีดอกบัวเฮ้ยมีดอกไม้และมีผลไม้
มีจดหมายเขียนเอาไว้ด้วยนี่ฮะนะฮะคนที่ไปเจอเนี่ย
เขาเอามาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คคือนครสี่สิบห้า
อัญวุฒิโพอำภัยหรือว่านายยอดร่วมกระตันอยู่
นะฮะคือได้ไลฟ์ถึงช่วงที่ก่อนจะเจอ
ร่างของคุณโมแบบนี้อธิบายแบบนี้ว่า
คือตอนเช้ามีผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนาม
เอาถุงอันนี้ไปแขวนไว้ที่โป๊ะครับนะฮะ
มีดอกบัวชมพูดอกบัวใหญ่หนึ่งกรัมเลยนะฮะ
แล้วก็พวงมาลัยสี่พวงไปแขวนไว้ที่โป๊
ใกล้กับจุดที่อำนวยการในการค้นหาร่างของคุณแตงโม
ตอนแรกเนี่ยไม่ได้มีใครสนใจแต่พอเที่ยง
มีกู้ภัยท่านหนึ่งเขาอยากกินผลไม้ก็ถามว่า

ก็เลยไปเปิดดูปรากฏว่ามันมีของอย่างที่บอก
แล้วก็มีจดหมายปริศนาหนึ่งฉบับรวมอยู่ด้วย

ให้ผู้หญิงมาช่วยทำพิธีอ่านบทสวดมนต์ตามที่เขียนไว้ให้ครบทุกหน้า
แล้วนำพวงมาลัยรวมทั้งดอกบัวในถุงไปลอยน้ำ
แล้วจะพบร่างของคุณโมนี่ครับมีการเขียน
แล้วก็พิมพ์เอาไว้ในกระดาษแผ่นนี้
นายยอดบอกว่าเอออ่านในจดหมายอยู่แล้ว
มันถ้าเกิดทำมันก็ไม่เสียหายอะไรนี่
แต่ลองทำดูดีกว่าพอดีฮะคุณเต้คุณมงคลกิจสส
แล้วก็หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยเดินทางมาจุดนี้
พร้อมกับคุณพักขออนนะฮะก็เป็นดาราช่องเจ็ดนี่แหละนะฮะ
เดินทางไปก็เลยอะจดหมายบอกว่าให้ผู้หญิงช่วยทำพิธี
ก็เลยขอให้คุณพักกะออนนั้นลงเรือไปทำพิธี
ลอยดอกไม้ไปลอยดอกบัวไปครับคุณผู้ชมแป๊บเดียวอะ
นี่อันนี้คือภาพตอนทำพิธีโยนดอกบัวไปหลังจากทำพิธีได้ไม่นาน
ร่างของคุณโมก็ลอยขึ้นมาจุดนี้ แต่ไม่ได้ลอยทันทีนะ
คือตอนคุณเต้แล้วก็พี่ผู้หญิงคนนี้เขาทำพิธีเสร็จ
คุณเต้เขาก็ พานั่งเรือไปที่สภาไปไหว้พระที่สภาก่อน
แล้วหลังจากนั้นถึงได้รับข่าวนะฮะว่าเจอร่างของคุณแตงโมแล้ว
เรือของกู้ภัยเรือของพี่ชายก็ผ่านไป
แล้วก็ไปเจอร่างของคุณโมรอยขึ้นมาห่างจากโป๊เพียงห้าสิบเมตรเท่านั้น
ทั้งที่ตรงนี้หากันร่วมสามสิบชั่วโมงแต่ก็ไม่เจอ
ค่ะ แล้วร่างของคุณโมไม่ได้ลอยไปไหนไกลจากจุดที่เกิดเหตุเลยนะฮะ
ไปดูบรรยากาศตอนทำพิธีสักหน่อยแล้วกัน เป็นความเชื่อทางศาสนาครับผมก็ซึ่งน้องแตงโมเองก็ก็เป็นคนศาสนาคริสต์นะครับผมครับ ครับก็นี้
ทีมโดยคุณพระอรชีวนันท์นะครับ ผมก็เป็นนางเอกช่องเจ็ดเหมือนกันนะครับ ก็เปิดทางเพราะว่าต้องเป็นผู้หญิงทำเท่านั้นนะครับ ใน คาถาของ ศาสนาคริสต์แจ้งแจ้งบอกไว้ต้องเป็นผู้หญิงนะครับ ก็ซึ่งก็ นำทีมโดยสสมงคลกิจนะครับ ก็วันนี้ก็ลงค้นหาน้องแตงโมแล้วก็ทำพิธีกรรมได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ
คุณผู้ชมคงจะมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมคุณเต้กับคุณพักกะออนถึงมาที่นี่

แต่ก็คืออยากมาช่วยยินดีมาช่วยไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
นะฮะอย่างคุณพักขออนเขาบอกว่า
ก่อนที่จะเดินทางมาที่ท่ามเรือเนี่ยเธอนอนไม่หลับ

นอนไม่หลับทั้งคืนพอตื่นเช้ามารู้สึกปวดเมื่อยตัว
แล้วมันได้กลิ่นเหม็นเน่าอะไรบางอย่าง
ทำให้รู้สึกขนลุกตลอดเวลาก็เลยเฮ้ยชวนกันมาทำบุญที่วัดค้างคา
วัดสร้อยทองหน่อยแล้วก่อนจะกลับก็เลยแวะมาดูเหตุการณ์
ที่บริเวณท่าน้ำวัดพิบูลท่าน้ำพิบูลสงครามจนกระทั่งไปเจอนายยอด
ที่นายอดที่คนไปเจอถุงทำพิธีเมื่อกี้

นายยอดก็บอกว่าเขาบอกว่าให้ผู้หญิงช่วยทำพิธี
ก็เลยมอบถุงนั้นมาแล้วก็ให้เธอไปทำพิธีให้หน่อย
เขาเรียกว่าพิธีมอบหัดพระเจ้า
นะฮะลอยดอกบัวอธิษฐานตามความเชื่อ
สุดท้ายก็ไปเจอร่างของคุณโมฟังเสียงของคุณพักขอ
หรือว่าคุณอู๊ดหน่อยนะครับ จริงเหตุการณ์เนี้ย
ตั้งแต่ตีสี่แล้วนะพี่นอนไม่หลับ คือตามข่าวตลอดไง
แล้วแบบเอาใจช่วยน้องเขาอยากให้เจอโดยเร็ว
แล้วก็เหมือนแบบพี่ลุกไม่ขึ้นเลย เหมือนโดนอำ
คือในในฝันมันมีศาสนาพุทธพรามแต่ไม่มีศาสนาคริสต์
ก็เลยมาทำตรงจุดนี้ก็ไม่คิดว่ามีคนมา
ให้ให้มาทำพิธีกรรมตรงนี้พี่ก็ไม่รู้ ไหว้พระที่วัดค้างคาวก็ไปกับ
ก็ได้กลิ่นด้วยกัน ใช่ค่ะ มีการขนลุกมีอะไร
ขนลุกเหมือนกันเลยค่ะเหมือนแบบมาปะทะจมูกเราแบบจังเลย
มันไม่ใช่กลิ่นปลากลิ่นอะไรแล้วนะแบบ
คือกลิ่นเป็นแก๊สอะ เหมือน มีกลิ่นเน่าอย่างนี้ค่ะ
มันก็เรื่องเหลือเชื่อแต่ไม่มีคำถามว่าแล้วถุงนั้น
ใครเป็นคนเอาไปแขวนเอา เออนั่นสิฮะ ใช่เป็นถุงปริศนาที่ตามหาต้นตอว่าใครนะ
ที่เป็นคนนำมาแขวนไว้นำมาวางเอาไว้ทีนี้ก็มีการหากันสุดท้าย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ทราบแล้วนะคะว่าเจ้าของถุงปริศนาเนี่ย
ชื่อว่าคุณเจจักรินรังสิมันธนากร แล้วทำไมทำไมถึงได้มานำถุงมาวางตรงนี้ ครับ
เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง นะครับเพราะว่าที่หากันเจอเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
คือในใบกระดาษเนี่ยที่เขาเขียนไว้ว่าต้องทำนู่นทำนี่หนึ่ง สอง สาม
อะไรอย่างนี้คือเขาเขียนชื่อแล้วก็เบอร์ติดต่อไว้เหมือนกัน
ใช่ค่ะทีนี้คุณเจจักรินเนี่ยนะคะเขาเป็นเจ้าของเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่า
จักรินรังสิมันธนากรหรือว่าเจ้าชายขี่ม้าขาวผู้ที่อ้างตัวเป็นเรือพระพุทธเจ้า
ที่จะนำความสว่างแล้วก็พาทุกท่านไปสู่ยุคที่สดใสด้วยธรรมะ
ก่อนหน้าที่เขาจะนำของไหว้แล้วก็จดหมายปริศนาเอาไปแขวนไว้ที่ท่าเรือพิบูลสงคราม
ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เป็นศูนย์บัญชาการตามหาคุณตังโมเนี่ยนะก็คือจดหมายฉบับนี้ค่ะ
ที่บอกรายละเอียดพิธีเอาไว้เรียบร้อยอย่างละเอียดนะคะคุณเจก็โพสต์ภาพตัวเองชุดนี้ค่ะ
เป็นภาพที่เขานุ่งขาวห่มขาวแล้วก็นั่งสมาธินะคะแล้วเขาก็เนี่ยภาพนี้
คือเขาเขาเล่าในไลฟ์นะคะบอกว่าเขาเนี่ยนั่งสมาธิแล้วก็เห็นนางธารมาตี
หรือว่าเทพที่คุ้มครองแม่น้ำเจ้าพระยาถือดอกบัวบังร่างของผู้หญิงคนหนึ่งเอาไว้
เพราะโกรธเรื่องพูดจากิริยาทั้งชายหญิงถ่ายของปฏิกูลไม่ได้ขออนุญาต
อันนี้เป็น คำบอกเล่าที่พูดไปในไลฟ์ นะคะ แล้วก็มีการโพสต์คลิปจุดธูปอธิษฐานให้กับคุณแตงโมด้วย ครับ อืมอะฮะ
ทีนี้วันถัดมาคือเมื่อวานนี้ตอนเช้านะคะเขาก็มีการโพสต์ภาพตัวเองเข้ามาทำภารกิจ นี่ภาพนี้ นี่
เขาไปนะที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งอะ แต่ตอนเข้าไปไม่มีใครสนใจเลย ใช่นะคะ
เขาไปทำภารกิจมอบพระหัสอันมหัศจรรย์ของพระเยซูคริสต์
เพื่อเรียกดวงวิญญาณของคุณแตงโมให้กลับไปสู่พบภูมิที่ดีนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็มีการวีดีโอคอลไปพูดคุยกับคุณเจ
ก็บอกว่าก่อนที่จะนำของไปแขวนไว้ที่ท่าเรือเนี่ยเขาเนี่ยฝันเห็นคุณแตงโม
แล้วก็ได้กลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงลักษณะเหมือนมีวิญญาณมาสื่อสารขอให้ช่วยปลดปล่อย
เขาก็เลยตัดสินใจทำพิธีนี้เพื่อให้แตงโมเนี่ยได้แตะมือพระผู้เป็นเจ้า
แล้วก็ลอยขึ้นมานะคะฟังเสียงคุณเจพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
เพราะว่ากลิ่นน้ำหอมผู้หญิงอะครับ
กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงเขา
คือผมอะกรรมฐานเสร็จเมื่อคืน อัดคลิปเสร็จก็จะเที่ยงคืนแล้ว
จะเที่ยงคืนกว่าแล้วกลิ่นน้ำหอมก็ไม่ยอมไป
จนผมผมเปิดโทรศัพท์แล้วก็คอมพิวเตอร์อีกครั้ง

เชื่อไหมคะว่ากลิ่นน้ำหอมผู้หญิงนั่นคือกลิ่นความหอมของแตงโม
บอกถึงกลิ่นได้อธิบายได้เห็นภาพชัดเจนด้วย
คุณเจจักรินเนี่ยมีการไลฟ์ภาพขณะที่เขากำลังนั่งกรรมฐาน
ใต้ต้นไม้ใหญ่เมื่อกลางดึกคืนนี้ด้วยนะคะกลางดึกของเมื่อคืนเนี่ย
แล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแตงโม
แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำตามข้อความที่เขาระบุไว้ในจดหมายปริศนา
จนกระทั่งสามารถปลดปล่อยดวงวิญญาณของคุณแตงโมไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ